ผีตัวใหญ่อะออกแล้ว แม่แมวด้วย

ถ้าออกแล้วไว เออแล้วก็จะเอาแมวไปทิ้งกันตอนเนี้ย ไปรถเลยเนี่ย เจ้าของรถ เรียบร้อย

ก็จับงูได้โดยละม่อมฮะคนส่วนใหญ่เข้ามาแสดงความเห็นบอกว่าสงสารแมว
มีคนหนึ่งมาถามแมวตายไหมอีกคนมาเฉลยไม่เหลือ
แต่มีคนหนึ่งบอกว่าเมื่อเช้าก็มีงูมารัดแมวที่บ้านตายเหมือนกัน
งูตัวนั้นก็เลยพบจุดจบเหมือนกับแมว
เสียดายที่งานนี้ไม่ได้บอกทะเบียนของรถมอเตอร์ไซคันข้างงูนี่แหละฮะ
ว่าทะเบียนอะไรนะครับแม่ ข่าวนี้เลยไม่ครบเลยนะขาดตัวเลขไป
ดอมนี่คุณผู้ชมจะเคืองเอานะ
แต่งูนี่น่าจะเป็นเลขอะไรในแปดแล้วกัน